คนขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
เอาปืนไปยิงแฟนใหม่ของอดีตภรรยา

เพราะอะไรเขารู้มาบอกว่านี่แหละ
มาแอบคบกับภรรยาของเขา

กู้ภัยนะครับต้องช่วยกันนะฮะนำร่างของนายเมธีกิจแก้วอายุสามสิบปีนะครับ
ออกจากตรงไหนเนี่ยออกข้างซอกเครื่องซักผ้า
หลังจากถูกนายเลิศชายแซ่อึ้งอายุสี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่ปากซอยสายลวดซอยแปด

แล้วก็กลางหน้าอกอีกหนึ่งนัดแล้วก็ใต้รักแร้ข้างซ้ายอีกหนึ่งนัด
เหตุเกิดในซอยสายลวดตะบนปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
กู้ภัยไปถึงก็เร่งนำส่งโรงพยาบาล
แต่นายเมธีเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เนื่องจากอาการสาหัสของบาดแผลนั่นแหละ
สอบถามนางสาวนัทธินีลูกสาวเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ตายกับแฟนคือนางสาวสาวิตรีเนี่ย

แล้วก็มีนายเลิศชายเนี่ยตามมาหาเรื่องเถียงกันไม่นานนะนะครับ
ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดครับคุณ
เมื่อวิ่งลงไปดูปรากฏว่าอ้าวเมธีนายเมธีถูกยิงฟุบลงซะแล้ว
ส่วนนายเลิศชายหลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปฮะ
ทีมข่าวพูดคุยกับนางสาวสาวิตรีแฟนของผู้ตาย
แล้วก็เป็นภรรยาเก่าของผู้ก่อเหตุนะครับ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับเลิศชายเนี่ย
เคยอยู่กินฉันสามีภรรยามีลูกด้วยกันสองคนนะ

แล้วก็แยกทางกันเมื่อประมาณสักสี่เดือนที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับย้อนกลับไปเนี่ยเธอเล่าบอกชอบหาเรื่อง

อกจากนี้ยังเคยข่มขู่เธอกับแฟนใหม่

จริงก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะฮะ

ก็มาขอคุยกับผู้ตายนะฮะ
ว่ารักเธอรักอดีตเมียฉันจริงหรือเปล่า

ผู้ก่อเหตุก็ควักปืนยิงใส่เลยฮะ

เพราะว่า

แต่ไม่เคยตอบโต้อะไรกันแล้วก็เคย
มีขู่อะไรพี่ไหมครับหรือว่าขู่แฟนเก่าพี่ไหมเอ้ยแฟนใหม่พี่ไหมครับ ก็เคยบอกว่ายิงให้ตายทั้งคู่ อ๋อเคยขู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมีการแจ้งความไหมครับพี่ ไม่
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะทำเขาไม่ใช่คนแบบนั้น

ตำรวจก็ไปจับตัวนายเลิศชายได้นะครับ

จากนั้นก็ควบคุมตัวมาสอบสวน
เลิศชายให้การรับสารภาพว่าแค้นใจครับ
คุณตำรวจผมแค้นใจที่ผู้ตาย

จนเป็นเหตุให้ผมกับภรรยาเนี่ยต้องแยกทางกัน

ชายอ้างว่าเก็บได้จากงานเจดีเมื่อสองปีก่อน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนามีปืนเครื่องกระสุนปืน

พกพาปืนและยิงปืนในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้ครับ